คุณผู้ชมครับ หลายหน่วยงานน้อมนำพระราชดำรัสเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการขับเคลื่อนองค์กรในการบริหารธุรกิจ

ลีลาน่ารักสนุกสนานในการแสดงพื้นบ้านของเด็กๆ นักเรียนชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านขุนสมุทรจีน จังหวัดสมุทรปราการ รวมต้อนรับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ไทยที่ลงพื้นที่ชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง
และแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ตามรอยเท้าพ่อ
เพราะฉะนั้นปรายศนีย์ไทยจะทราบว่าชุมชนไหน
มีจุดแข็งอะไรมีจุดเด่นอย่างไร
แล้วเราก็จะเข้าไปดูว่าชุมชนนั้นจะสามารถพัฒนาต่อยอด

ชุมชนบ้านขุนสมุทรจีนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นเป็นสถานที่
สถานที่ที่มีความพิเศษที่ไม่เหมือนกับสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ
ซึ่งเขาเรียกกันว่าปราการด่านสุดท้าย
เราก็จะเห็นว่าพื้นที่บริเวณนี้นั้นถูกน้ำทะเลกัดเซาะมาเป็นระยะแล้วนะคะ
จนเหลือวัดนี่แหละเรียกว่าเป็นปลาการด่านสุดท้าย
เราก็เห็นว่าทะเลเนี่ยก็กัดเซาะเข้ามาเรื่อย
เพราะฉะนั้นชุมชนมีความจำเป็นที่จะต้องดูแลรักษาแล้วก็ป้องกัน
สิ่งที่จะทำให้เขา รักษาได้เขาต้องมีรายได้
โครงการปรายศนีย์เพิ่มสุขคือการที่รวบรวมนำเอาสินค้าของดีของแต่ละชุมชน
มาช่วยจำหน่ายผ่านที่ทำการปรายศนีย์ที่อยู่ใกล้พื้นที่มากที่สุด
เพื่อเป็นช่องทางในการนำสินค้าสู่มือผู้บริโภค
โดยที่ปรายศนีย์ไทยไม่คิดค่าจัดส่ง
กุ้งแห้งกุ้งอบกรอบและกุ้งสามรส
คือผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกของชุมชนบ้านขุนสมุทรจีน
ที่ได้รับการสนับสนุนให้เข้าร่วมในโครงการไปรษณีย์เพิ่มสุขค่ะ
ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนอยู่ที่หลักแสนบาทต่อเดือนค่ะ
ประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านคลองยายหลี
ตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
บอกว่าเดิมสินค้าของชุมชนจำหน่ายได้ในราคาถูก
จึงเข้าร่วมโครงการปรายศนีย์เพิ่มสุข
ทำให้สามารถเพิ่มมูลค่าได้
ซึ่งแต่เดิมที่ก่อนที่จะเข้ายังไม่เข้าปริศนีย์เนี่ย
สินค้าของเรายังขายได้ไม่มาก
แต่พอเข้าไปรษณีย์แล้วเนี่ยสามารถผลิตได้เป็นกุ้งสด

ให้คนในชุมชนได้มีรายได้ทำในวันละร้อยกิโลกรัม
แล้วก็จากเดิมที่กุ้งอันนี้เราขายกิโลละห้าสิบบาท

พอเราแปรรูปแล้วเนี่ยนะคะเราขายได้กิโลละ หนึ่งพันสองร้อย บาท
สิ่งที่ได้รับตอบกลับมาก็คือคนในชุมชนมีรายได้ค่ะ
แม่บ้านที่แม่บ้านเกษตรกรที่ ว่างจากงาน

แล้วก็คนที่ไม่มีอาชีพก็ได้มีอาชีพทำนะคะ

ที่ต้องการให้ปรายศนีย์ช่วยเพิ่มศักยภาพ

ก็ขาดความรู้ความพวกผลิต
พวกพวกเรียกยังไงคะพวกบรรจุภัณฑ์
กับการที่จะทำยังไงให้สินค้าเราน่าซื้อน่ามอง
เราอยากให้ปรายศนีย์เข้าไปในในหมู่บ้าน
แล้วก็ชุมชนของเราแล้วไปมอง
ไปมองไปดูว่าจะช่วยเรายังไงได้นะคะ
บ้านขุนสมุทรจีน ประการด่านสุดท้ายแห่งการอนุรักษ์
ถือเป็นชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง
และแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ตามรอยเท้าพ่อ
ที่ได้รับแนวทางการสนับสนุนชุมชน
ให้เติบโตอย่างยั่งยืน ตามโครงการสนับสนุนชุมชน และไปรษณีย์เพิ่มสุขค่ะ กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน